สำหรับคุณแม็กซ์นะคะเจนมานะเจ้าของเพลง

ซึ่งนะคะเพลงว่าเพราะแล้วนะคะ

หน้าเหมือนคุณเคนธีรเดชเลย

ร้องเพลงวันหนึ่งฉันเดิน

เออเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ

เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาหล่อจริงหรือเปล่า

คือหลายคนบอกว่าหน้าคล้ายคุณเคนธีรเด
แต่บางคอมเมนต์เอาจริงเขาบอกว่าผสมเคนธีรเดช

ครับผมผมสงสารพี่เคนมากเลยตอนนี้
ก็แต่ว่าจริงแล้วก็อย่างที่บอก

ก็ผมปล่อยเพลงไปโดยที่ไม่เปิดหน้า

ใช่ครับก็คือก็คือมีแหละแต่ว่ามันเห็นไม่ชัด

เพลงก็คือเพลงผมให้เพลงมันนำ

เพลงที่มีคุณค่ามันจะไปของมันเอง
ก็ก็ดีใจมากครับ คุณแม็กซ์มีแฟนหรือยังคะ มีแล้ว
นี่แล้ว ครับผม อ๋อจริงเหรอ? สาวๆอกหักไปเลย
ก็ ก็คบมานานแล้ว ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเนาะ ครับ
คบมานานแล้วก็โพสต์รูปประจำนะครับ
ไปดูได้ครับหน้าตรงหน้าตา

ไม่เป็นไรเราก็เชียร์ผลงานของเขาไปละกันค่ะ